ต่อกันอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ

ไปรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊ก

ผู้หญิงบอกว่าพี่ไม่มี

ด้วยความรักแล้วค่ะก็เลยไป
จัดการทำสัญญาเช่าซื้อให้

สุดท้ายผู้หญิงหายไป

ผู้ชายก็ผ่อนสิ ผ่อนไปเพราะเป็นชื่อของเขา

ด้าสีแดงหมายเลขทะเบียนหนึ่ง

กาลสินมูลค่ากว่า หกหมื่น บาท
ไปแจ้งความกับตำรวจสภดอนจาน

แล้วก็หายตัวไปทั้งรถทั้งคน

เปิดร้านรับทำป้ายไวนิว
อำเภอดอนจานรู้จักกับนางสาว

รู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊คคนนี้แหละ
อายุห่างกันสักสิบสี่ปีนะ

ก็เลยมีการพูดคุยกันจนเกิดความ

จากนั้นชักชวนนางสาวเอให้มาช่วย
งานที่ร้านก็เลยตัดสินใจคบหากันนะคะดูใจ
กันมาได้ประมาณสองเดือน ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็รับรู้ถึงความสัมพันธ์นะคะ คุณทศพล
ตอนแรกนางสาวเอมีรถเก่งด้วยนะมีอยู่หนึ่งคันแต่ก็นำไปจำนำเอาไว้ที่เต็นท์รถ

ก็เลยขอให้นายทศพลไปซื้อรถจักรยานยนต์ให้

ทำสัญญาเช่าซื้อไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน

โดยนางสาวเอเป็นคนจ่ายเงินดาวน์เองค่ะ

เป็นคนทำสัญญาการเช่าซื้อ

เดี๋ยวจะกลับไปเยี่ยมบ้านที่อำเภอยางตลาด

ผ่านไปหลายวันไม่สามารถติดต่อได้

เพราะว่าแฟนสาวก็เป็นคนหน้าตาดีนะคะ
ก็เลยตามไปที่บ้านไม่พบตัวแล้วค่ะ
มีเพื่อนหรือว่ามีคนรู้จักผมบอกว่าเขาไปกับ
ผู้ชายคนนั้นคนนี้แต่ผมก็ไม่เคยเชื่อ
แล้วก็จากการที่ไป ถามแม่เขาคือพ่อ
ที่บ้านเนี่ยก็บอกว่าเขามีพฤติกรรม
ลักษณะนี้มาหลายครั้งแล้วซึ่งรถของ

ก่อนหน้านั้นก็ มีหลอกไม่ใช่แค่
เรื่องมอเตอร์ไซค์มีหลายเรื่องครับหลอกว่าเอาเงิน ขอเงินไป
สอบตรงนั้นตรงนี้ ไปถึงบ้านแม่เขาบอกว่า

มีคดีติดตัวอยู่ มีหมายสาร
อะไรติดตัวอยู่จะไปสอบเป็นข้าราชการ
เป็นอะไรได้ไงอย่างนี้ ผมก็เริ่มเอะใจนะครับ ผมก็
รวมทั้งในเฟซบุ๊คก็มีข่าวเกี่ยวกับ
ลักษณะอย่างนี้ครับลักษณะว่าให้ผู้ชายออกรถแล้วก็ไป
เอารถไปจำนำเอาไปอะไรต่างอย่างนี้ครับก็เลยเริ่มเริ่ม

แต่ว่ายังไม่รับแจ้งความในการดำเนินคดีเพราะว่า

ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามแม่ของนางสาวเอ
แม่นางสาวเอยอมรับว่าลูกสาวเป็นคนชอบเที่ยวเตร่แล้วก็ติดการพนัน
แล้วก็อย่างที่เขาเล่าไปเนี่ยเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ขอให้นายทศพลทำใจแล้วก็ตัดใจ
ซึ่งแม่ของนางสาวเอพยายามจะขายที่ดินเพื่อนำเงินไปไถ่รถเก๋ง
ที่เอาไปจำนำไว้ที่เต็นท์รถในกลับคืนมา
ผู้เสียหายยืนยันว่าแม้จะเจ็บปวดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ก็อยากได้รถจักรยานยนต์คืน
เพราะกลัวว่าหญิงสาวจะนำไปขายหรือว่าแปรสภาพ

ก็เลยนำเรื่องนี้ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์
แล้วก็เรียกร้องให้คนที่เคยถูกนางสาวเอหลอกให้หลงรัก
แล้วก็เช่าซื้อรถที่แม่บอกว่ามีสี่คันมาก่อนหน้านี้

เพื่อป้องกันไม่ให้ไปก่อเหตุแบบนี้กับคนอื่นอีกนะคะ